ทีนี้คุณผู้ชมค่ะไม่แน่ใจว่าคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านตื่นหรือยังนะ
ท่านเคยบอกว่าเรื่องของมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ที่รัฐบาลจะช่วยเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มเนี่ยนะคะ
แต่ประเด็นคือผ่านแอปเป๋าตังค์แล้วต้องใช้สมาร์ทโฟนถูกไหมคะ
หลังจากนั้นคุณอาคมก็บอกว่าแหมซื้อได้สมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้มันไม่แพงช่วยซื้อหน่อยไม่กี่พันบาท
แต่อยากให้ดูหลักฐานเชิงประจักษ์ชิ้นนี้นะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกเขาไม่มีหรอกนะสมาร์ทโฟนเนี่ย
แม้ว่าคุณอาคมจะบอกว่าเครื่องไม่กี่บาทเขานู่นเลยค่ะปีนไปหาข้างบนไหนขอดูซิ
สมาร์ทโฟนเครื่องไม่กี่บาทเนี่ยอยู่ตรงไหน
เขาน้อยใจพี่เบิร์ตก๊อฟ สูงมาก สูงเท่าไหร่เนี่ย
เขาน้อยใจเขาบอกว่าเขาไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลเลยรัฐบาลช่วยแต่คนรวยอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าคนรวยหรอกนะคะ
แต่ประเด็นคือมันต้องมีสมาร์ทโฟนไงในการที่จะรับสิทธิ์ในการที่จะใช้แล้วเขาก็ไม่ได้ให้เป็นเงินสดถูกไหมฮะ
ต้องใช้สิทธิ์เนี่ยผ่านแอปพลิเคชันอะไรนะเป๋าตังค์นั่นแหละค่ะ
กลายเป็นประเด็นเลยนะคุณลุงท่านนี้วัยเกือบหกสิบปีแล้วค่ะ
ปีนขึ้นไปหนุนด้านบน อยู่บนเสาส่งสัญญาณเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
ริมถนนซอยเชื่อมระหว่างหมู่บ้านในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายตัดเพราะรัฐบาลบอกว่ารัฐบาลน่ะช่วยเหลือแต่คนรวย
ช่วยเหลือแต่คนที่มีเงินซื้อสมาร์ทโฟนแต่คนจนอย่างผมเนี่ยผมไม่มีหรอกนะ
เงินที่จะไปซื้อสมาร์ทโฟนพูดตรงคือไม่มีปัญญาซื้อ

เงินจะยาไส้ในแต่ละวันก็จะไม่มีจะเอาเงินไหนไปซื้อสมาร์ทโฟน
แล้วไม่เคยได้รับสิทธิ์อะไรจากรัฐบาลเลย
ข่มขู่เลยนะบอกว่าแกจะกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย
ชาวบ้านระแวกนั้นเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
ก็เลยไปตามผู้กำกับสพเขาหินซ้อน
พร้อมกับกู้ภัยอีกสักประมาณสิบนาย
มาช่วยพูดคุยกับคุณลุงค่ะ
ก็คุณลุงแกก็ไม่ยอมลงมาอยู่ดีนะคะ

ภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคนให้มาช่วยเกลี้ยกล่อม
จนกระทั่งคุณลุงคนดังกล่าวยอมปีนลงมา
เพราะใจหนึ่งก็ยังรักยังห่วงลูกแล้วก็ภรรยานะคะ
ลุงคนดังกล่าวเนี่ยเราก็สอบถามชื่อเสียงเรียงนาม
ชื่อว่าคุณลุงทองวันเป็นชาวสุริน
แต่มาทำงานอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเป็นคนสวน
ส่วนที่ว่าคิดสั้นปีนเสาเพราะเครียด
ไม่เคยได้รับการเยียวยาใดจากรัฐบาลเลย
เพราะลุงบอกว่าก็เพราะผมผิดที่ผม
ไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
เวลา แจกเงินทำไมแจก

คนจนไม่มีโทรศัพท์ ไม่ได้อะไรสักบาทเดียว

คนจนจริงคือไม่ได้เงินเยียวยา

ก็ไปเอาตรงไหนล่ะ
เล่นก็เล่นไม่เป็นเอามีก็ไม่มีแต่ว่าจะฆ่าตัวตายเลย
ลุงฟังผมก่อนลุงฟังผมก่อน ถ้าเราไปประท้วงในส่วนสถานที่
ราชการอย่างเช่นศูนย์ศึกษานี่ก็ราชการวิรัยเกษตรนี่ก็ราชการ
เราทำให้เราทำให้รัฐบาลเขาเห็นแต่ถ้าเกิดตกลงมาตายนี่ปุ๊บ
ครอบครัวเสียใจแล้ว เราเสียชีวิต เสียใจก็เผาทิ้งแค่นั้นเอง มันแค่
นั้นแหละคนอื่นที่รักลุงล่ะ ชอบจังเลยอะคนปลอบใจอะอืม
แกก็พูดมีตะกะดีนะ เออแต่ลุงแกก็พูดถูกทั้งหมดอีกอะ แต่ลุงแกก็พูดถูกทั้งหมด
เออเอาสิงัดกันแต่ไม่ใช่ว่าอยากจะให้งัดอะไรหรอกนะ
ประเด็นนี้นำเสนอคืออยากจะสะท้อนไปที่รัฐบาล
นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์เลยนะคะว่าคนจนบางคนเนี่ย
เขาไม่มีปัญญาไปซื้อสมาร์ทโฟนแม้ว่าจะราคาถูกนะคะ
ครับสุดท้ายแล้วค่ะผู้กำกับสพเขาหินซ้อน
ท่านก็กรุณานะคะนี่มานั่งยองคุยกับลุงค่ะ
ควักเงินสดส่วนตัวให้กับลุงทองวัน หนึ่งพัน บาท
บอกลุงเอาไปช่วยเหลือกันก่อนช่วยได้ก็ช่วยไป
ผมได้ช่วยได้แค่นี้นะ ช่วยลุง อายุเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับทั่วประเทศที่ไม่มีสมาร์ทโฟนฟังทางนี้
ผมยังยืนยันเมื่อวานนี้กับรายงานข่าวที่บอกว่า
สิบห้ากุมภาพันธ์สิบห้ากุมภาพันธ์ ค่ะ
คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ อาจจะต้องไปที่ธนาคารสามแห่งนี้
กรุงไทยออมสินทกศธนาคารของรัฐไปติดต่อเขา
สำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ไม่มีแอปเป๋าตังค์
แต่ณเวลานี้เขากำลังคิดหัวแตกกันอยู่ว่าจะจ่ายเงินให้คนเหล่านี้ยังไง
นี่เป็นรายงานข่าวนะครับขอให้ติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิด
สำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แต่ถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกเนี่ย
ก็ต้องจ่ายเป็นเงินสดอยู่ดีเพราะมันต้องใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
ถูกไหมคะมันก็ต้องใช้สมาร์ทโฟนใช่ไหม คือแต่ว่าอันเนี้ย
แต่ถ้ามันออกมาแล้วก็สามารถจ่ายเงินสดให้กับบางกลุ่มได้จริง
และไอ้บางกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนบอกว่า ฉันก็ไม่มีสมาร์ทโฟนบ้าง
ฉันอยากจะได้เงินสดขึ้นมาล่ะ เอออัน นี้ก็ ถูกต้องเหมือนที่พี่เบิร์ตเคยบอกแกว่า
พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็อยากเอาเงินไปให้ลูกไปโรงเรียน นะฮะคือ
ผมตั้งข้อสังเกตเพื่อให้ท่านนะฮะให้ท่านผู้มีอำนาจได้คิดอย่างรอบด้าน
แล้วก็เหมาะสมที่สุดเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์
ขณะนี้เป็นเงินของประเทศชาติใช้มันอย่างมีค่า
แล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนทุกกลุ่ม ใช่ต่อเนื่องจากประเด็นที่ปุ้ยเล่า
มีคุณผู้ชมพิมพ์มาคุณเพลงเขาบอกว่าไม่ได้เราชนะหมายถึงว่าเงินเยียวยา
เพราะว่าเขากำหนดว่าต้องเอาฐานภาษีปีหกสองมาคำนวณ
แต่ตกงานตั้งแต่ต้นปีหกสาม แล้วจะทำยังไง เอออันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหา
ก็คือมันตกงานมาเป็นปีแล้วอะ แล้วเอาฐานภาษีปีเก่ามาคำนวณ ใช่
แล้วจะเรียกร้องจากใครได้บ้าง เออคือต้องดูปัจจุบันว่าเขาตกงาน
ตอนนั้นยังงานทำอยู่แต่ตกงานปีหกสามทำยังไงเออ

ดีขอบคุณมากเลยขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยครับ
คือเราก็ช่วยกันนำเสนอรัฐบาลเขาจะช่วยกันคิด